คุณผู้ชมได้เวลาใครคิดถึงพี่เวียยกมือค่ะ

คิดถึงไอเวียเหลือเกินตอนนี้ไอเวียอยู่นี่ออสเตรเลียอย่างที่รู้กันนะ
นี่คือการเปิดใจครั้งแรกเลยคุณผู้ชมหลังจากที่พี่เวียเนี่ยเข้าร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงฮอลลีวูด
ถ่ายทอดเรื่องราวสิบสามชีวิตหมูป่าจากเหตุการณ์ถ้ำหลวงนะฮะ
เดี๋ยวคลิปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นพี่เวียส่งตรงจากออสเตรเลียเลย
ระหว่างที่กักตัวรอถ่ายทำภาพยนตร์นะฮะซึ่งพี่เวียเนี่ยรับบทเป็นจ่าแซมค่ะ
เวียบอกว่านอกจากจะตื่นเต้นสุดแล้วก็ยังสัญญากับแฟน
ว่าจะทำหน้าที่นักแสดงชาวไทยให้เต็มที่
แล้วก็มีข่าวดีมาฝากชาวไทยที่อยู่ออสเตรเลียด้วยนะคะ
ว่าอยากร่วมงานเป็นนักแสดงประกอบในกองถ่ายระดับฮอลลีวูดเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์นะ

ต้องการนะครับนักแสดงร่วมนะครับหรือว่าเอ็กซ์ต้าเนี่ยกว่า หกร้อย คน
ถือเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับชุมชนไทยนะครับที่ออสเตรเลีย
โดยเฉพาะที่บริสเบนนะครับผมเรามาช่วยกันเป็นตัวแทนของประเทศเรานะครับ
ผมหวังว่าจะได้พบทุกคนที่กองถ่ายนะครับผม
ไลฟ์นะคะก็รอติดตามแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ
พี่เวียบอกว่าใครที่ไม่มีพื้นฐานการแสดงไม่เป็นไร
เพราะว่าทีมงานกองถ่ายเนี่ยอยากได้ความเป็นธรรมชาติ
ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองก็ว่ากันไปนะต้องการพี่น้องคนไทยนะ
อนุญาตทำงานในประเทศออสเตรเลียได้เพื่อจะได้กระทบไหล่พี่เวียแล้วก็นักแสดงดังๆ